ทีนี้มาดูเรื่องเบากันหน่อยค่ะ
แต่หลายคนบอกว่ามันหนักนะเวลาหาห้องน้ำเนี่ย

ปวดหนักใช่ไหม ปวดหนักแล้วมันแบบ

ห้องน้ำสาธารณะก็ไม่อยากเข้า คือบางคนเป็น
คือไม่ได้เหมือนกับว่าเลือกมากนะ
แต่ว่าบางทีมันไม่มารู้สึกเหมือนกับว่าไม่คุ้นที่

คุณจะอยากรีบพุ่งเข้าไปเลยจริง
หรูไหมล่ะจ๊ะ พ่นสีหรือเปล่า
คำสิบแปดกรัตจ้า
นี่เป็นผลงานหรูหราอลังการของศิลปินชาวอิตาลีค่ะ
นำไปจัดแสดงในนิทัศกาลงานแสดงศิลปะนะคะ
ที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในนิวยอร์กสหรัฐซ่วมทองคำ

ติดตั้งพร้อมใช้งานอยู่ในห้องน้ำสาธารณะที่ใช้ได้
ชายหญิงบนชั้นสี่ของพิพิธภัณฑ์นะคะ
ซึ่งก็คนก็เข้าไปใช้ได้นะใช้ได้ตามใจชอบ

จริงเขาบอกเขาคอยตรวจแต่เขาจะคอยตรวจเช็ค

ไม่ใช่คุณจะไปขูดท้องเขาออกมาจากโถส้วมนะ

ทองคำนี้นะคะน้ำหนักทองเนี่ย สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ กิโลกรัม
ราคาอยู่ที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามสิบห้า ล้านบาท
เป็นการรวบรวมผลงานศิลปะราคาแพง
คนที่เข้าไปชมก็จะได้ดื่มดำผลงานศิลปะที่สุดพิเศษแบบนี้นะคะ
เติมเต็มเรื่องของสะท้อนให้เห็นถึงความฝันของชาวอเมริกัน
ที่เป็นดินแดนแห่งโอกาสสำหรับทุกคน
นี่เป็นโอกาสทองในการเข้าซ่วมทอง

ข้างนอกดูธรรมดาเปิดเข้าไปอู้ นะคะ ว้าว
แต่ไม่ใช่ไปขูดโถอะไรเขาออกมา
พักดึงฝาออกจ้ะใส่กระเป๋ากลับบ้านอย่างนี้หรอ
รอปภต้องยืนเฝ้าหน้าห้องซ่วมอะค่ะ